ค่ะ ทีนี้มาดูพื้นที่เสี่ยงในจังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยค่ะ
ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมากในวันนี้

เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นรายที่ห้าสิบนะคะเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบห้าปี
แล้วปรากฏว่าพอย้อนไปดูไทม์ไลน์ของผู้หญิงคนนี้
เดินทางไปเที่ยวสถานบันเทิงยามค่ำคืนผับบาร์ห้าแห่ง

หลายที่มากจนผู้ป่วยรายนี้ต้องออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าเสียใจนะแต่ด้วยความที่เธอไม่รู้ว่าเธอติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่เธอชอบเที่ยวเธอยอมรับว่าเธอชอบเที่ยว
แล้วกลายเป็นว่าคนก็ไปตำหนิต่อว่าเธอค่อนข้างเยอะนะคะ
แต่เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าสถานที่ที่เธอไปเนี่ยมีที่ไหนยังไงบ้างนะคะ
รายนี้เป็นรายที่ห้าสิบในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นผู้หญิงไทยอายุยี่สิบห้าปีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
มีอาชีพทำอาหารปรุงสุกขายในตลาดนัดเริ่มป่วยสามมกราคมค่ะ
พอมีอาการก็เข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนรู้ผลว่าติดโควิด สิบเก้า ในวันที่ สี่ มกราคมนะคะ
ทีนี้ค่ะไปย้อนดูลำดับเหตุการณ์ในรอบสิบวันที่ผ่านมาว่าผู้ป่วยรายนี้เดินทางไปไหนมาบ้างนะคะ
ตั้งแต่ยี่สิบหกธันวาคมปีที่แล้วนะคะเจ็ดโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง
ไปงานแต่งงานของพี่สาวที่อำเภอสรรป่าตองงานแต่งงานแน่นอนคนเยอะนะคะ

โมงถึงทุ่มค่ะก็กลับมาบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าทุ่มหนึ่งจนถึงเที่ยงคืนก็ไปงานแต่งงานของพี่สาวที่อำเภอสรรปะตอง
สถานีขนส่งลำปาง บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงไปบ้านญาติที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง พอสามทุ่มค่ะสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งไปร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ที่โลตัสคำเที่ยง สามสิบธันวาคมสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มอยู่ที่ตลาดนัดโลตัสคำเที่ยง สามสิบเอ็ดธันวาคมคืนส่งท้ายปีเก่าสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งอยู่
ไปวอร์มอัพอีกทีนะคะ สถานบันเทิงแห่งเดิมนะคะ ไปอีกคืนหนึ่งตีสองถึงตีสามอยู่ร้าน Pretty Exclusive Club ค่ะ ไปต่ออีกค่ะ จนถึงตีสามนะคะ วันถัดมาค่ะสองมกราคมสี่โมงครึ่งขับรถไปจังหวัดแพร่ไปกับแม่ค่ะ อ่าครับไปต่ออีกร้านหนึ่ง ครับ
โมงครึ่งตอนเย็นนะคะขับรถแวะไปรับเพื่อนที่อำเภอแม่ท้าจังหวัดลำปาง
ทุ่มครึ่งถึงบ้านเพื่อนที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่มีงานวันเกิดหลานแล้วก็นอนพักที่บ้านเพื่อน
มกราคมเริ่มมีอาการค่ะมีไข้อุณหภูมิ สามสิบแปดจุดสี่ องศาเซลเซียสเริ่มไอเจ็บคอปวดหัวปวดตามเนื้อตัว
บ่ายโมงออกจากบ้านเพื่อนจังหวัดแพร่สี่โมงเย็นแวะปั๊มปตทห้างฉัดแล้วก็ร้านสะดวกซื้อประมาณห้านาที
ระหว่างนั้นเธอยืนยันว่าเธอใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ ทุ่มสิบห้านาทีจนถึงสองทุ่ม ก็อยู่ที่อิ่มหมีพรีมันสตาร์เอฟนิว
นี่ค่ะ ครับ สามทุ่มไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน มารู้ว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็คือ สี่ มกราคมเมื่อวานนี้นะคะ
ก็รับการรักษาที่โรงพยาบาลนครพิง ไทม์ไลน์ของเธอเดินทางไปหลายที่มากค่ะ
อยากขอโทษผู้ใหญ่พี่ๆเพื่อนๆน้องรวมไปถึงเจ้าของกิจการทุกพื้นที่ทุกสถานที่ที่หนูได้ไป
เพราะว่าตัวหนูเองไม่รู้จริงหนูไม่มีอาการอะไรเลยก่อนหน้านี้ก็ใช้ชีวิตปกติ
กินข้าวอร่อยเหมือนเคยไม่มีอาการใดๆแสดงออกเลยค่ะนี่คือประเด็นสำคัญคือไม่แสดงอาการเลย ครับ
เธอโพสต์บอกว่าวันที่สามเพิ่งจะเริ่มรู้สึกว่าไม่สบายก็ไปตรวจคุณหมอก็ยังไม่ได้ระบุว่าติดมาจากที่ไหนด้วยซ้ำ
บอกว่ายอมรับผิดนะคะแล้วก็จะพูดความจริงทุกอย่างว่าไปที่ไหนทำอะไรยังไงบ้าง
แต่สุดท้ายอะค่ะเธอทิ้งท้ายเอาไว้ว่าอยากให้เห็นใจ เธอบอกว่าหนูเป็นโควิด สิบเก้า นะคะไม่ใช่โจรกราดยิง ครับ
แต่คำถามก็คือว่าก็ยังไม่รู้ว่าเธอไปติดมาจากตรงไหน
ใช่ค่ะเธอบอกเธอไม่รู้ด้วยซ้ำคุณหมอก็ยังไม่ได้บอกเธอบอกว่าเธอไม่ได้ไปที่เสี่ยง
ที่เธอไปนี่แหละซึ่งคนคนนั้นจะรู้ตัวหรือยังว่า ว่าเขาติดโควิดสิบเก้านี่ก็ยังไม่รู้เลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับไทม์ไลน์ของหญิงสาวคนนี้เนี่ยคือจดจุดเริ่มแรกเลยที่วัน
แรกเลยที่มาที่เชียงใหม่เนี่ยที่ไปไล่ไทม์ไลน์กันคือ
เธอไปงานแต่งงานของพี่สาว นะฮะไปงานแต่งงานพี่สาวที่อำเภอสันป่าตองนะครับ ใช่ค่ะ
ยี่สิบหกธันวาคมหกสามนะครับทุกผู้ชมครับโอ้โหคือเจ้าของงานแต่ง
ว่าคนที่มางานแต่งก็แน่นอนว่าเขาก็วิตกกังวลกันหมดนั่นแหละนะครับ
ล่าสุดนะครับทางฝ่ายเจ้าสาวนะฮะก็คือพี่สาวของหญิงสาวคนนี้ที่ติดโควิดสิบเก้านะครับ
ค่ะได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงความจริงข้อเท็จจริงต่างที่เกิดขึ้น
นี่ฮะพี่สาวของน้องเขานะครับบอกว่าหญิงสาวที่ติดโควิดสิบเก้าเนี่ย
เป็นน้องสาวเธอเองมาร่วมงานแต่งยี่สิบหกธันวาคมหกสามมาจริง
งานจัดที่บ้านท่าจำปีอำเภอสรรป่าตองนะแล้วก็เป็นในฐานะเพื่อนเจ้าสาวด้วย
ในวันนั้นได้ใกล้ชิดกับเธอแล้วก็แม่ของเธอ โดยในวันที่มาร่วมงานทางน้องไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมาเลยนะครับ
อยู่ร่วมงานในช่วงค่ำจนงานเลิกด้วยจนกระทั่งต่อมาก็ไปตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
อย่างไรก็ตามกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยในส่วนของทางเจ้าสาวคนนี้นะครับ
บอกว่าเธอก็กำลังจะเข้าไปตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าในวันนี้ก็คือห้ามกราคมนะครับ
จะเป็นการไปตรวจแบบไม่รอช้าหลังจากทราบข่าวว่าน้องติดโควิดสิบเก้าเพื่อให้เกิดความสบายใจ
เนื่องจากตัว เธอเองถือว่า เป็นคน ที่ใกล้ ชิดกับน้องที่ ติดโควิด สิบเก้า มากที่สุดส่วนที่ มันไล่ไทม์ไลน์ ของของน้องเขามานะคะ มันจะม
ค่ะ น่าน่าจะไล่มาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดหรือเปล่า
ใครที่มางานแต่งอะ ตั้งแต่วันที่สิบหกมา ไม่มีใครที่ที่มาแจ้งว่ามีไข้หรือเป็นอะไรสักคนเลยนะคะ
ไม่มีใครเป็นอะไรเลย แล้วก็แต่จะบอกไว้ก่อนว่าถ้าถ้าใครที่กลัวหรือระแวงอะไรเงี้ย
ถ้าถ้ามาร่วมงานแต่งหรือสัมผัสใกล้ชิดบุคคลที่มางานก็คือ อ่าแนะนำให้ไปตรวจไว้ก่อนก็ดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้บัวก็จะไปตรวจแล้ว
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตรวจนะคะ แล้วจะจะโพสต์ผลตรวจลงในในใน เฟซบุ๊ก ให้เป็นสาธารณะเลย
จะได้รู้ว่าไม่ตรวจเพราะว่าเราก็ไปหาหาใครหลาย ๆ คนมาคือหมายถึงว่าญาติพี่น้องอะไรที่จริงแล้วส่วนตัวเองก็ไม่ค่อยไปเพ่นพ่านอะไรมากหรอกค่ะ
ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยเพราะว่ามีน้องด้วยก็ต้องห่วงตัวเองด้วยเนาะ
เพราะเธอใกล้ชิดกับน้องเขามากที่สุดแล้ว ก็ไม่อยากให้ทุกคนตนก
แต่ถ้าบ้านไหนมีญาติเยอะอยู่ด้วยกันเยอะ
ถ้าไม่สบายใจยังไงก็ไปตรวจกันก่อนได้จะได้เกิดความสบายใจ
ผมเชื่อว่าน่าจะไปตรวจกันนั่นแหละนะเพราะถือว่าคุณก็ใกล้ชิดนะนะ
ใช่ ค่ะ คือที่เชียงใหม่เนี่ยคน ไปตรวจเยอะมากนะคุณภาคภูมิบุคคล ที่ติดอะ ครับใช่
พอเห็นข่าวเห็นไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายที่ห้าสิบเนี่ยค่ะที่เป็นหญิงสาววัยยี่สิบห้า
ว่าเขาไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงบ้างมีทั้งตลาดทั้งสถานบันเทิงยามค่ำคืน
นี่คือภาพที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะคะในพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
คนที่เขารู้ตัวว่าไปสถานที่เดียวกันกับผู้ป่วยรายนี้ค่ะ
เขาก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการที่ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า

แล้วก็หลังการตรวจระหว่างรอผลก็ต้องขอความร่วมมือกักตัวไว้เลย
อย่าเพิ่งเดินทางไปไหนต่อกักตัวก่อน สิบสี่ วันนะคะ
โรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ค่ะ
เตรียมสถานที่ในการตรวจเพิ่มเติมแยกเป็นสองจุดเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่
ก็มีการออกประกาศสั่งปิดสถานบันเทิงทั้งห้าแห่ง
ที่ผู้ป่วยรายนี้เดินทางไปด้วยนะคะ
เทศบาลนครเชียงใหม่ก็นำเจ้าหน้าที่ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
ที่ร้านวอร์มอัพด้วยค่ะ
นี่นะคะช่วงค่ำเมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
เก็บตัวอย่างสารคัดหลังของพนักงาน
แล้วพนักงานในร้านเนี่ยกว่าร้อยห้าสิบคนค่ะคุณผู้ชม

ระหว่างการรอผลก็กักตัวก่อนนะคะสิบสี่วัน
นายภัยศาลสุรธรรมวิทย์รองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่บอกว่า
วันนี้เทศบาลไปฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
ในสถานที่ที่ผู้ป่วยรายที่ห้าสิบเดินทางไป
วันนี้คือเน้นสถานบันเทิงทั้งห้าแห่ง
ก็คืออยู่ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ
ส่วนจุดอื่นที่มีประชาชนหนาแน่น
เทศบาลก็นำรถออกประชาสัมพันธ์
ขอความร่วมมือเรื่องของมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทุกอย่างนะคะเรื่องของการเว้นระยะห่างเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัย ครับ วันนี้เราจะเน้นห้าแห่งของสถานบันเทิงซึ่งน้องเข้าไปก็ขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยนาม
ก็เป็นสถานที่ที่ผู้ป่วยหญิงรายนี้ไปขายของที่ตลาดนัดภายในโครงการนี้นะคะ
ไปขายเป็นประจำในช่วงเย็นวันจันทร์กับวันอังคาร
ที่เธอเดินทางไปเที่ยวสถานบันเทิงยามค่ำคืนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
บางที่เนี่ยเธออยู่ถึงตีสามนะคะ
ใช่ฮะอยู่ถึงตีสามเอามันเกินเวลาหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะก็ต้องตรวจสอบฝากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบหน่อยนะคะ
ว่าเกินเวลาหรือไม่อย่างไรเนี่ยค่ะ
ครับ ก็ล่าสุดเนี่ยในการตรวจสำหรับผู้ที่อยู่ในสถานบันเทิงต่าง
หญิงสาวคนนี้ไปนะครับโดยเฉพาะพนักงานนะครับทุกผู้ชมครับ
ผลล่าสุดที่ออกมานะฮะรายงานข่าวนะครับ
แจ้งว่าการตรวจคัดกรองนะครับ พบผู้ติดโควิด สิบเก้า เพิ่มหนึ่งคนนะฮะ
เป็นผู้ชายอายุยี่สิบแปดปีทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ
ในสถานบันเทิงที่ผู้ติดเชื้อหญิงคนนี้เข้าไปใช้บริการ
แต่ว่าเป็นผลครั้งแรก ต้องรอผลการยืนยันซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไงก็อยู่ในระหว่างการกักตัวอยู่แล้ว

ปัญหาก็คือคนจะไม่รู้ตัวว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ดังนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยคือถ้าไม่จำเป็น
ก็ไม่ต้องเดินทางไปในสถานที่ที่คนอยู่กันเยอะน่าจะดีกว่า